อดีตนักฟุตบอลนะครับอย่างบิเซนเต้ริซาราซูครับ
แบ็คทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ล่าสุดผันตัวเองมาเป็นนักสู้
แล้วนี่ครับเห็นมาตรใหม่ของเขากับการฝึกมวยไทยครับ
เมื่อวานครับลิซาราซูนั้นเดินทางนะครับไปที่ค่ายเจริญทองมวยไทยยิมย่านเหม่งจ่ายนะครับ
ของอดีตนักมวยชื่อดังอย่าง ครูเป็ดเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะครับ
ไปฝึกทักษะมวยไทยเพิ่มเติมหลังจากที่แขวนสตั๊ดแล้วเนี่ยนะครับ
เขาก็ไปเอาดีทางศิลปะการต่อสู้แล้วก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์
บาเซียนยูยิสูของยุโรปนะครับในปีสองพันเก้า
เป็นการฝึกครั้งแรกของเขานะครับซึ่งครูเป็ดเจริญทองก็บอกว่า
มัดเท้าเข่าศอกนี้ไม่ธรรมดาครับทางลิซาราซูแล้วก็ซ้ายค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับ
เป็นข้างที่เขาถนัดสมัยเล่นฟุตบอลอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย
ลูกหนักจากการเตะฟุตบอลก็นำมาประยุกต์ใช้กับมวยได้เป็นอย่างดีครับ
อิซาซูก็เรียนทักษะการไหว้ครูด้วยเพื่อให้เข้าใจอัตลักษณ์ของมวยไทยอย่างถ่องแท้
หลังจากฝึกซ้อมเสร็จอดีตแบ็คซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสก็บอกนะครับว่าเขาดีใจมาก
ได้มาเรียนมวยไทยกับต้นตำรับอย่างค่ายของครูเป็ดเจริญทอง
ซึ่งมวยไทยก็มีความแตกต่างจากบาเซียนยูยิสูที่เขานั้นผันตัวเองไปเป็นนักสู้
หลังจากที่แขวนสตัสในปี สองพันหก แล้วก็มอบเสื้อสโมสรบาเยิร์นมิวนิก
พร้อมกับลายเซ็นให้ครูเป็ดเป็นการขอบคุณครับ
วันเสาร์ที่ถึงนี้บิเซนเตอร์ซาซูครับที่เดินทางมาไทยมีเหตุผลนะครับ
เขามาทำกิจกรรมคัดเลือกนักเตะเยาวชนไทยฝีเท้าดี
สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเวลาบ่ายโมงครึ่ง
เพื่อ นำไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่อาคาเดมี่ของบาเยิร์นมิวนิก
นี่ก็เป็นที่มาทำให้บิเซนเต้นั้นสนใจที่จะมาเรียนวิชามวยไทยเพิ่ม